เบรกนี้มาที่หนุ่มหล่อใจเย็น
อย่าเพิ่งกรีดนิ้วรำขนาดนั้น

แท่นเป็นพระเอกภาพยนตร์ครั้งแรกเลยนะคะ
สำหรับเรื่องอีหล่าเอ้ยค่ะ
แล้วที่สำคัญร้องเพลงให้ด้วยเลยจ้ะ

ซึ่งหนึ่งในนั้นคือเพลงหมอลำในตำนาน
สาวจันกั้งโกบ
ของราชาหมอลำพรศักดิ์สองแสง
ที่ถือเป็นเพลงดังระดับโลกเลยนะคะ
และตลอด สี่สิบ ปีที่ผ่านมาไม่เคยมีใคร
ได้นำเพลงนี้มา remaster อย่างเป็นทางการ
ตูมตามนะคะถือเป็นคนแรกแล้วก็เป็นครั้งแรกเลย
ที่กลับมาปลุกตำนานเพลงฮิตให้กลับมาโลดแล่นอีกครั้งหนึ่ง

ซึ่งแววมาว่าต้นฉบับเขาห่วงลิขสิทธิ์มากเลยนะ
แต่ด้วยความที่เป็นลูกอีสานขนาดแท้ของตูมตามนี่แหละค่ะ
แล้วก็บังเอิญบังเอิญเขาบอกว่ามีร่องเสียงที่เข้ากับเพลงค่ะ
ทำให้ผลงานออกมาลงตัวสุดไปเลยนะคะ
ส่วนเรื่องงานตอนนี้ของตุมตามถือว่าเป๊ะปัง
แล้วก็ฮอตมากมาถูกทางเขาเรียกว่าทางแบบอีสานอินดี้แบบนี้
แต่เรื่องหัวใจเนี่ยเจ้าตัวกลับบอกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ทำดี
ช่วงเวลานี้กลับกลายเป็นว่าจะไม่รักใครมากง่ายแล้วครับ

ต่อไปนี้ถ้าเราจะเลือกมันอาจจะเป็นคนนั้นที่จะเป็นคนที่อยู่กับเรายาวจริง
พูดถึงตูมตามตูมตามแล้วจะแบบนึกถึงความเซ็กซี่ความซิกแพคความอะไรอย่างนี้
ถ้าช่วงลงภาพเซ็กซี่จะมีทักมาบ่อยครับ

เกินง่ายว่าเป็นแก๊งนักล่าประหารหมู
ของผมครับ นิ้วกระดิก รองรอดู รอดูผลงาน เอาจริงอยากฟังเหมือนกันนะ
อยากดูว่าเนี่ยตูมตามจะร้องสาวจันกั้งโกบออกมาในรูปแบบไหน